คุณผู้ชมคะดูข่าวหนักมาแล้วดูเรื่องนี้กันหน่อยละกัน ครับ
ช่วงสงกรานแบบนี้บางทีใจมันหยุดไปแล้วอะคุณ
หยุดไปแล้วคือมันหยุดการทำงานไปแล้วอยากจะไปเที่ยว
ไปที่นี่เลยละกันค่ะคุณผู้ชมไปดูทะเลใต้กันหน่อยไหม
เขาบอกว่าไปที่นี่นอกจากดูทะเลแล้วต้องขึ้นเขาตรงนี้ไป กางเต็นท์ ค่ะ
โอ้โห ฟินขนาดค่ะคุณผู้ชมไปที่นี่นี่แหลมตะโนดนะ ครับ
จุดชมวิวที่สวยที่สุดของเกาะลันตาอยู่ทางทิศใต้ของเกาะ
ใครที่เป็นสายแคมปิ้งมาที่ลานต้นตะโนดตรงนี้
หน้าหาดเนี่ยเขาเขาสามารถให้กางเต็นท์ได้นะ ใช่ครับ
แล้วแหลมตะโนดเดิมเป็นที่ตั้งของหอประพาคาร
หอประภาคารก็อย่างที่เรารู้อะค่ะจะคอยส่องแสงสว่างนำทางให้กับชาวเรือใช่ไหม

ชายหาดก็มีสองด้านฝั่งหนึ่งมีโขดหิน
อีกฝั่งหนึ่งเป็นหาดทรายขาวเหมาะสำหรับลงเล่นน้ำทะเลค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวมากางเต็นต์มาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัวแล้วนะ
นี่แหละครับจุดกลางเต็นต์และแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของที่กระบี่เขาแหลมตะโนดนะฮะ
ส่วนอีกที่หนึ่งผมพาไปท่องเที่ยวชายหาดที่ติดอันดับโลก

คุณผู้ชมฮะจำได้ไหมฮะว่าชายหาดที่สวยงามติดอันดับโลกเนี่ยที่เรารายงานไปนะฮะ
นี่ฮะอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกที่ไหนคุณ
พังงาจ้านะฮะที่พังงาครับ
แหลมหาดในพื้นที่เกาะยาวใหญ่อำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงานะครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดของโลก

สำหรับแหลมหาดนั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง

เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามนะครับ
เป็นปลายแหลมเล็กอยู่ระหว่างเกาะยาวใหญ่กับเกาะยาวน้อย
คุณผู้ชมฮะถ้าน้ำทะเลมันลดนิดนึง
คุณจะเห็นชายหาดยังกับมังกรนะคุณนะนะฮะ
ซึ่งการเดินทางมาเที่ยวที่แหลมหาดนั้นนะฮะ
จะต้องดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับ
เพราะเราจะมีโอกาสได้เห็นแหลมหาดที่ทอดยาวไปในทะเลหลายร้อยเมตร
ก็ต่อเมื่อเป็นช่วงที่น้ำลงเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ชายหาดขาวสะอาดก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นกันนะครับ
ซึ่งหาดทรายที่นี่จะมีสีขาวละเอียดไม่เหมือนใครฮะ
หากไปช่วงเย็นผืนทรายก็จะเป็นสีทองสวยงามอีกแบบหนึ่ง
โดยชายหาดแห่งนี้นะฮะเคยเป็นสถานที่ในการถ่ายทำหนังฮอลลีวูดมาแล้วนะคุณนะ